สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
จับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ

ยังคงต้องจับตามองอย่างต่อเนื่องนะครับ

ปริมาณน้ำฝนนั้นก็จะตกเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ

ต้องเฝ้าจับตาสถานการณ์น้ำลดดีนะครับ
นี่คือปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานะครับ

ก็คือร่องฝนหรือว่าบริเวณที่มีฝนตกชุกนั่นเองนะครับเกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อม
หย่อมอยู่บริเวณทางตอนบนของลาวก็จะทำให้ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบนในระยะนี้ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
มรสุมฤดูฝนครับที่ยังหอบเอาความชื้นเข้ามากลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกในพื้น
ถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนกลางพื้นที่เหล่านี้เองตั้งแต่

ทีนี้ถ้าหากเรามีการคาดการณ์ครับ

หรือว่าบริเวณที่มีอากาศเย็นเนี่ยนะครับ

ทางตอนบนฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีเขียว

พบว่าค่อยมีการแผ่เข้ามา
กลุ่มในบริเวณพื้นที่เอเชีย
ฝั่งตะวันออกมากยิ่งขึ้นนะครับ

ในบริเวณแถบเอเชียบ้านเรานะครับ
ก็จะไล่เอากลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้

บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

เป็นกราฟิกทำนายการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝน
สังเกตว่าตอนนี้มีการกระจายตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากที่มวลอากาศเย็นแผลลงมาเนี่ยนะครับ
ก็จะไล่กลุ่มฝนมาตกบริเวณตามชายขอบนะครับ
ของเอเชียฝั่งตะวันออกรวมไปถึงบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ
เฉพาะวันที่สิบนั้นถือว่าน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าฝนนั้นจะเพิ่มมากขึ้นแล้วที่สำคัญครับ
ก็จะตกชุกมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบน

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ